กลับมาในช่วงนี้นะคะก็เตรียมพร้อมแล้ว
เราจะไปดูบรรยากาศสงกรานของปีหกห้ากันนะคะ
คุณผู้ชมแหมก็เงียบเหงามา
สองปีแล้วนะคะนะคะไปเริ่มกันที่ในเขตกรุงเทพกันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปตระเวนตามหัวเมืองต่างนะคะ
กรุงเทพเนี่ยพาไปดูที่วัดภูเขาทองก่อนค่ะ
อันนี้ก็เป็นจุดหมายของการเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานเหมือนกัน
นี่เป็นบรรยากาศในวันนี้นะคะเขามีการไปกันตั้งแต่เช้าเลย
ปีนี้ที่นี่จัดงานสงกรานวิถีใหม่แต่งไทยเที่ยววัดนะคะ
ก็จะคนที่ไปที่นี่ก็จะไปทำบุญส่งน้ำพระ
แล้วก็ไปสักการะพระบรมศาลีริกฐาตุบนยอดภูเขาทองค่ะ
แน่นอนว่าต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิแสดงผลการฉีดวัคซีนสวมหน้ากากอนามัย
วันที่สิบห้าซึ่งเป็นวันสุดท้ายของงานที่นี่
จะมีพิธีถวายข้าวสารแด่พระภิกษุสมเนร
แล้วก็มีพิธีมาติกาบังสุกุลแด่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับด้วย
ตอนห้าโมงเย็นก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์มหาสมัยสูตรด้วยนะคะ
เชียงใหม่ค่ะเชียงใหม่คึกคักทีเดียว
มีพิธีอันเชิญพระพุทธศิหิงนะคะ
ที่ประตูท่าแพรปีนี้ยังงดการเล่นสาดน้ำนะคะแต่
เขาจะมีการทำอุโมงน้ำ
เพื่อสร้างความชุ่มฉ่ำให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวค่ะ

ตามวัดต่างก็จัดงานตามประเพณี
มีการแจกน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ที่หอศิลปวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่
แจกน้ำ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบหก ขวดให้กับประชาชนนะคะ
ตัวเลขเจ็ดร้อยยี่สิบหกหรือเจ็ดสองหกเนี่ยมีนัยยะ
เป็นอายุของเมืองเชียงใหม่ตั้งแต่ก่อตั้งมาค่ะนี่แหละค่ะเขามีการแจกกันนะคะ หนองคายมีการอัญเชิญหลวงพ่อพระไสย ครับ
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองลงจากพระอุโบสถ

แต่ทีนี้เขาไม่ให้สาดน้ำกันก็เลยใช้กัน

นี่แหละค่ะแห่รอบพระอุโบสถสามรอบ

ไปรอบเมืองให้ประชาชนได้ส่งน้ำ
หลังจากนั้นก็จะเชิญไปประดิษฐาน
ยังพระอุโบสถตามเดิมวันที่สิบแปดเมษายนนะคะ
สุพรรณบุรีค่ะวัดป่าเลไลวรวิหาร

นำกาชาติจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็
ข้าราชการประชาชนห่มผ้าหลวงพ่อโต
และส่งน้ำหลวงพ่อโตทองคำค่ะ
ถือเลิกดีเก้าโมงเก้านาทีนะคะ
นี่แหละค่ะก็มีการแห่ขบวนชาติภัณฑ์ สิบเอ็ด เชื้อชาติ
ให้ประชาชนได้ร่วมรดน้ำขอพรหลวงพ่อโตทองคำ
แล้วก็อันเชิญขึ้นห่มหลวงพ่อโตนะคะ
ให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะคะ

แหมชนบุรีก็ต้องไปดูที่สวนนงนุษย์หน่อยนะคะ
จัดงานขึ้นมาเป็นกิจกรรมตามประเพณี
รดน้ำดำหัวส่งน้ำพระเก้าวัด
มีขบวนแห่มีการแสดงดนตรีนะคะ
แล้วก็ที่นี่ก็จะมีการแสดงของสัตว์ด้วย
มีลูกช้างรดน้ำดำหัวแม่ช้าง
นี่นะคะสี่คู่
งานก็จะมี สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายน
ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยพกเจลแอลกอฮอล
แล้วก็รักษาระยะห่าง
ช้างก็ขอรดน้ำดำหัวแม่ช้างหน่อยก็แล้วกันนะคะ